ในลักษณะเหมือนกับว่าอยากจะร้องขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนเขาหน่อย

ว่าตกลงแล้วเนี่ยต้นสายปลายเหตุหรือว่าก่อนหน้าคลิปเนี่ยมันมีเหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้นหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าคนที่ร้องมาเขาบอกว่าเพื่อนเขาถูกทำร้าย
ถูกทำร้ายเพราะเพื่อนเนี่ยไปซื้อรองเท้า
แล้วแปดร้อยกว่าบาทตอนที่จะโอนเงินค่ารองเท้าให้เนี่ย
ลืมกดยืนยันมันก็เลยโอนไม่สำเร็จ
กลุ่มผู้ที่เขาขายรองเท้าตรงนี้เขาเลยนัดแล้วก็ตามมาทวงเงิน
แต่ว่าทวงด้วยการทำร้ายร่างกายลักษณะแบบนี้ฮะ

จะบอกว่าขโมยเหรอเนี่ยประมาณอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
คือมีเสียงของผู้หญิงที่บอกพอแล้วให้เอาส่งตำรวจ
อันนี้ถูกต้องนะคือถ้าโกงจริงนะ
ไม่จ่ายเงินค่ารองเท้าจริงอะไรจริงเนี่ย

อ่าทีนี้เพื่อนเขาติดใจตรงรุมทำร้ายนี่แหละ

นี่เป็นคลิปที่เพื่อนคนเจ็บส่งมาให้ทีมข่าวของเรานะครับ
ทางเพจไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

สุธิวัฒน์อายุยี่สิบสาม
ถูกผู้ชายสิบกว่าคนรุมทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
เพื่อนเขาเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ขอความเป็นธรรม

เป็นรุ่นน้องของสุธิวัฒน์ที่ถูกทำร้าย

อีกฝั่งหนึ่งถ้าคิดว่ามันคนละเรื่องกันเลยที่เล่ามาเนี่ย

ของเราได้นะฮะแจ้งมายังเพจไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้เราจะได้ไปเออฟังความทั้งสองฝั่งนะฮะแต่ในฝั่งของน้องคนนี้เขาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยวันนั้นเขาก็อยู่ด้วย
เขาจำวันที่แน่ชัดไม่ได้สุธิวัฒน์ไปซื้อรองเท้าคู่นึง
เป็นรองเท้ายี่ห้อดังราคาแปดร้อยเก้าสิบบาท
ซื้อที่ตลาดแห่งหนึ่งแถวริมถนนเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา
ทีนี้ตอนจ่ายเงินค่ารองเท้าเนี่ยสุธิวัฒน์เพื่อนของเขา
จ่ายด้วยการโอนเงินทางโทรศัพท์มือถือ
วันต่อมายี่สิบเก้ากันยายน
ก็นี่แหละในคลิปนี่แหละเขาบอกสุธิวัฒน์ก็ไป
ชวนผมไปด้วยเพื่อนเนี่ยนะฮะหนุ่มเสื้อแดงคนนี้เขาบอกสุธิวัฒน์ชวนไปด้วย
ไปถึงที่เกิดเหตุถูกรุมอย่างในคลิปเลยนะแล้วเนี่ยก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
สรุปแล้วเหตุผลที่เขาบอกเขาถูกรุมเนี่ยคือสุทธิวัฒน์เนี่ย ทางฝั่งนั้นบอกว่า
ตอนที่ยืนยันการโอนเงินเนี่ย ไม่ได้กดยืนยัน ทำเหมือนกับว่าโอนเงินแต่ไม่กดยืนยัน
อืมมันก็เลยโอนไม่สำเร็จสุธิวัฒน์ก็บอกว่าโอ้พี่ผมขอโทษ
ผมลืมกดยืนยัน โอนเงินมันเลยไม่สำเร็จผมขอโทษ
แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมรับคำขอโทษแล้วก็รุมทำร้าย
กิจสดาที่ไปด้วยเนี่ยฮะอายุสิบเจ็ดเนี่ยเขาบอกเขาก็โดนไปด้วย
ผมโดนเตะไปสองทีแล้วก็บอกว่าความจริงเขาน่าจะคุยกันดีก่อน
เพราะสุธิวัฒน์เองก็บอกว่าขอโทษลืมกดยืนยันและยอมจะชดใช้ให้

เขาให้ผู้หญิงคุยกับผมเลย แล้วเขาก็ให้ไปหา
แล้วพอไปหาเสร็จปุ๊บพอถึงที่หมายปุ๊บผมบอกเขาว่าถึงตึกนี้แล้วนะ
เขาก็วิ่งลงจากรถมาเลยครับคือตอนแรกผมเห็นแล้วว่าเขาขี่ออกไป
ผมก็คุยกับพี่ผมว่าพี่รถคันนี้ขี่มาสองรอบแล้วนะ
พี่ผมก็ไม่ได้อะไรพอพูดจบปุ๊บเขาวิ่งลงมาเลยครับ
แค่แปดร้อยเก้าสิบเองพี่มัน ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนี้ อืม
ผมก็บอกนะว่าเดี๋ยวเขาชดใช้ให้ก็ได้แต่เขาไม่ยอม

แต่ว่าทางสุธิวัฒน์เนี่ยคือพอถูกรุมทำร้ายแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาไปแจ้งความจริงนะฮะ
เขาไปแจ้งความข้อหาชิงทรัพย์นะฮะเกี่ยวกับเรื่องเอารองเท้าเข้าไปแล้วไม่จ่ายเงินเนี่ยนะครับ
ซึ่งตอนนี้ถูกคุมตัวในเรือนจำพิเศษมีนบุรีตั้งแต่สามสิบกันยายนแล้ว
เพราะไม่มีเงินประกันตัวห้าหมื่นบาทนะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของการฝากขังระหว่างดำเนินคดีอ่า
แต่ว่าทางเพื่อนเนี่ยเขาบอกเขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยตรงนี้มาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยว่าจะช่วยเหลือเพื่อนเขายังไงได้บ้าง
ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะขโมยของชิงทรัพย์จริงจริง อืม
พี่ว่ามันก็ต้องแยกเป็นสองเรื่องใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
เรื่องหนึ่งคือทำร้ายร่างกาย อีกเรื่องหนึ่งถ้าฝั่งนั้นเขาแจ้งข้อหาชิงทรัพย์ ค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้ชิงทรัพย์จริงน้องก็ต่อสู้ข้อกล่าวหาไป ใช่ไหม อืมนะคะ
อีกฝั่งหนึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมบอกเราได้นะฮะ
จะได้ฟังทั้งสองฝั่งนะครับ คุณผู้ชมส่วนเรื่อง